ความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวเนื่องกับพยาน
พยานคนนี้นายแผนนายแผนเป็นตัวละครช่วงหลังที่หลายคนให้ความสนใจเหมือนกัน

เห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บจริงหรือเปล่านะคะ
ก่อนหน้านี้เขาเดินทางนะคะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กองปราบราม
บอกว่าเขายังยืนยันคำเดิมนะ
แล้วก็ไม่ได้มีการแก้คำให้การอะไรต่าง
แต่เมื่อครั้งที่ไปพบครั้งแรกที่ไปที่กองปราบครั้งแรก

และตำรวจก็บอกไม่ได้นัดมานะ

นัดให้มาใหม่วันที่ เก้า เมษายนนะคะ
นายแผนไปตามคำเรียกของตำรวจ
ไปสอบปากคำให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจเมื่อวานนี้
และบอกว่าตัวเองยืนยันคำเดิม
คำให้การที่ไว้กับตำรวจภูทรภาคที่๗
และตอนนี้ตัวเองก็สบายใจขึ้นมากแล้วนะคะ
ภายหลังจากการเข้าพบพนักงานสอบสวน
นานกว่าสองชั่วโมงนายแผนระบุว่า
พนักงานสอบสวนนัดให้มา ให้การเพิ่มเติมอีกครั้ง
วันที่สิบเก้าเมษายน
ซึ่งยังเหลือประเด็นเดิมในบางสิ่ง

ส่วนคำให้การในวันนี้อยู่ในสำนวนแล้ว
โดยยืนยันว่าไม่ได้เห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่

แต่ยอมรับว่าเครียดอยู่บางจุดเหมือนกันนะคะ

ใครจะมาสบายใจเป็นไปไม่ได้ครับ แต่คำให้การของเราก่อนหน้านี้เราก็ยังยืนยันว่าเราไม่ได้เห็นว่ามีคน เราเห็นหรือเราไม่เห็นไหมครับว่ามีการก้มเก็บ อะไรนะ

ครับ สิบเก้าอะ นะเดี๋ยวรายละเอียดวันที่สิบเก้าสิบเก้า

แล้วดีกว่า น่าจะชัดเจนกว่า
คำที่นายแผนยืนยันที่บอกว่าไม่ได้เห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่
ก็คือบอกว่าเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเฉยนะ

บอกว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้ไม่รู้เป็นของใคร
เขาบอกเขาไม่ได้หันไปเห็นไปเจอตรงเลยว่า

เขายืนยันว่าสิ่งนี้เขาพูดมาตั้งแต่การสอบสวนของตำรวจภูธรภาคที่เจ็ดแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ
นางสาวฟ้านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
เมื่อวานนี้ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากที่ถูกพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบปรามแจ้งความดำเนินคดี กรณีที่มีคลิปเสียง วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจตำรวจในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
ฟ้ายอมรับยอมรับเหมือนเดิมเลยว่าคลิปเสียงที่ปรากฏออกมาทั้งสิบคลิปเนี่ยนะคะ
บอกเป็นเสียงตัวเองจริงแต่ว่ามีคนเอาไปตัดต่อจนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งคลิปจริงแล้วความยาวเต็มทั้งหมดมีถึงสี่ชั่วโมงด้วยกันที่คุณผู้ชมอาจจะเข้าไปดูในเพจดังเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปฟังมีทั้งหมดสิบคลิปด้วยกันเขาบอกอันนี้เป็นส่วนน้อยมีการตัดต่อ
ส่วนกรณีคดีความที่เคยแจ้งไว้กับตำรวจปอทซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี สามสิบ ล้านเนี่ยนะคะ
เป็นคดีที่ถูกนำเอกสารทางทะเบียนราชไปปลอมเฟซบุ๊กแล้วก็เอาไปโพสต์มีเนื้อหาที่หมิ่นสถาบันเบื้องสูง
คดีนี้เธอบอกยังไม่มีความคืบหน้าและไม่มีการเรียกมาสอบสวนด้วย
รวมทั้งคดีที่ถูกแจ้งข้อหานำข้อมูลลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ใช่บัญชีของเธอ
บัญชีหมายถึงแอคเคาน์ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือไอจีไม่ใช่บัญชีของเธอ
แต่ตำรวจเร่งออกหมายจับก่อนที่จะเรียกมาสอบสวนด้วยซ้ำ
ส่วนผู้ที่เอาคลิปเสียงของเธอออกมาเผยแพร่กลับไม่ได้ถูกดำเนินคดีค่ะ
ซึ่งพร้อมกันนี้ยังขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอให้ย้ายผู้บังคับการปราบรามออกจากตำแหน่ง
เพราะเป็นผู้ทำคดีหวยสามสิบล้านบาทที่ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้อยู่
แล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีอีกซึ่งเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ

ตัวฟ้าเองโดนโดนแจ้งความในเรื่องของหมินประมาท กองปราบกองปราบปรามนะคะ
ที่ผู้การกองปราบไปแจ้งไว้
วันนี้ก็มายื่นขอขอย้ายเพื่อที่จะเราจะได้ทำอะไรได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ที่ปทตัวฟ้าเองกับกลุ่มเพื่อน

มันนานเป็นเกือบปีแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องมันก็ไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ
ตัวฟ้าเองเนี่ยได้มีการถูก อัดเสียงแล้วก็ตัดต่อคลิป

แล้วก็ได้มีการถูกแจ้งความที่ปอท.
ซึ่งตัวฟ้าเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าในคลิปเสียงนั้นเนี่ย
ไม่ยอมรับว่าเป็นตัวฟ้าหรือว่าเป็นคนอื่นเนี่ย
ถามว่าจะนำสืบกันเจอไหมนะคะ
จริงแล้วปอทเนี่ยหน่วยงานที่รับเรื่องเกี่ยวกับพวกพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็ควรที่จะดำเนินการกับคนที่เอามาเผยแพร่นะคะ
ตัวฟ้าเองเนี่ยทั้งโดนตัดต่อทั้งโดนเผยแพร่
แล้วยังต้องโดนแจ้งความจับอีกอะไรอย่างนี้
ฟ้าก็รู้สึกว่าฟ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะ
แล้วก็แจ้งความกับหน่วยงานไหนเนี่ย
ก็ไม่ได้รับความร่วมมือ
ใช่มีอยู่ทางเดียวก็คือว่าตอนนี้

ก็คือทำฟ้องตรงต่อสารเลยถึงจะ

ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ย
เราติดตามมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน
รวมนับทั้งหมดตอนนี้ก็ปลาเข้าไปเกือบห้าเดือนแล้วนะคะ
อัจฉริยเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม

ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของชมรม

มหากราบหวยอลละเวงกันบ้าง
เขาสรุปมาให้เราอ่านห้าข้อด้วยกัน
เนื้อหามีดังนี้ค่ะข้อแรก
บอกอำนาจและอิทธิพลมืดมีอยู่จริง

ส่วนนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชมรมกระโดดเข้า
มามีส่วนช่วยเหลือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีต
ข้าราชการตำรวจแบบจริงจัง
ข้อที่สองทำให้ประชาชนหลายคนตระหนัก
ถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมาย

ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกเอาเปรียบจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ข้อที่สามความลับไม่มีในโลก
ยกตัวอย่างกรณีคลิปเสียงที่อาจมองว่า
เป็นการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนสนิท
ก็ยังสามารถถูกเปิดเผยสู่สาธารณะได้
ข้อที่สี่คนชั่วก็ย่อมเป็นคนชั่วอยู่วันยังค่ำ
พร้อมอธิบายว่าเรื่องนี้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง
คนเราไม่ว่าจะเคยทำชั่วมาแค่ไหน
ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ดีมีสุข
และข้อสุดท้ายนะคะที่สรุปออกมา
การรักความยุติธรรมของคนไทย
ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ

ตลอดระยะเวลากว่าสองเดือนที่ทางชมรมได้เริ่มเข้ามา

ทำให้พบว่าแต่ละคนพยายามที่จะหาข้อมูล
หาคลิปถอดคำสัมภาษณ์
รวมถึงส่งรายละเอียดต่างที่น่าสนใจ
เพื่อให้หมวดจรูนผู้เสียหายได้รับความยุติธรรม
พร้อมกันนี้ทางเพจทิ้งท้ายด้วย
บอกว่าอย่าคิดว่าคดีนี้เป็นเรื่องของคนเพียงไม่กี่คน
เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากกว่าที่ใครจะคาดคิดค่ะ
ผมก็เข้าไปดูในเพจของชมรมก็มีผู้แสดงความคิดความเห็นเยอะเหมือนกันนะครับ
เรื่องของเราได้อะไรจากการติดตามคดีนี้
ท่านก็บอกเราติดตามเพราะว่าอยากรู้ขบวนการยุติธรรมว่าเป็นอย่างไร
ตัดสินอะไรเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์นะครับ
แล้วก็ทางตำรวจมีกระบวนการในการสอบสวนอย่างไรนะครับ
คดีนี้ทำให้เรารู้และสนใจติดตามข่าวและติดตามเรื่องของกฎหมายเพิ่มมากขึ้น
นี่คือส่วนหนึ่งของการแสดงความคิดเห็นเข้าไปในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะครับ
ที่คุณอัจฉริยะเอามาโพสต์ว่าคนไทยได้อะไรจากการติดตามคดีนี้
น่าจะมีโพลออกมาเลยนะ เป็นโพลให้ชัดเจน
หนึ่งสองสามสี่ได้อะไรมากที่สุด
ได้ติดตามเป็นเวลายาวนานนะครับยังไม่จบสำหรับเรื่องนี้